การแข่งขันฟุตบอลโตต้าไทยลีกนะครับซึ่งได้แชมป์เป็น
ที่เรียบร้อยรวมถึงทีมตกชั้นแล้วครับ ยังไม่จบ
ฤดูการดีนะครับแต่ว่าผลการแข่งขันนะครับ ก็ทำให้
สามารถ รู้เรื่องของโคต้านะครับที่สำคัญสำคัญในรายการ สโมสรแชมป์เอเชียนะครับ
แล้วก็ทีมตกชั้นที่จะ ลงไปเล่นในทีสองนะครับซึ่งคู่สำคัญคือเกมคู่นี้นะครับ
บุรีรำเจอกับทางเทโรครับ ซึ่งก็ออกสตาร์ทเกมได้ดีมากครับ
ทางบุรีรำผ่านหกนาทีขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ เร่งเกมแล้วก็ได้
นรบดินตัดบอลได้แล้วก็ลากเข้าไปเสาสองจ่ายให้กับชาซันโคโยนะครับ
เข้าไป จากนั้นครับ ลุยต่อนาทีสิบสามครับ
จุดโทษเดียโก้ไปโดนคาลิฟาซิเซเบียดล้มในกรอบ
ตัวลุกขึ้นมายิงเอง สองศูนย์ ครับ แค่ผลเสมอก็จะเป็นแชมป์แล้วนะครับ
แต่ว่าถ้าชนะจะเดินหน้าทำสถิติเป็นแชมป์ที่มีคะแนนสูงสุดครับ
ยังไม่หยุดแค่นั้นครับเจ้าถิ่น ไม่พราวเกมบุกครับ
นาทีที่ยี่สิบนำสามศูนย์ครับ จักรพันธ์ทิ้งบอลให้กับทางชักสั้น
หลุดกระดักล้ำหน้านะครับกดเต็มข้อเลยครับ
จากนั้นในช่วงครึ่งหลังครับสุชาว นาทีหกสิบเอ็ดนะครับ
ได้บอลจากดีโอโก้แล้วก็เลือกเลยครับ
เสาสอง ปั่นไซด์โค้งลูกนี้จบเกม สี่ศูนย์ ครับ
บุรีรำชนะทางโปรลิสเทโลไปคว้าแชมป์สมัยที่ห้า
ส่วนจักรพันธ์แก้วพรมนักเตะของบุรีรำกลายเป็นนักเตะไทยคนแรกครับ
ที่ได้แชมป์ไทยลีกมากสุดถึงหกสมัย
โดยได้แชมป์กับบุรีรำห้าสมัยแล้วก็เมืองทองหนึ่งสมัยนะครับ
ในปี สองพันสิบ หลังจากที่ จบเกมนะครับ
ก็ได้มีการทำพิธีมอบถ้วยแชมป์ให้กับบุรีรำ
โดยมีพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์มั่ว
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเป็นผู้มอบถ้วย
ที่เพิ่งจะสั่งผลิตขึ้นมาใหม่นะครับให้กับบุรีรำ
ก็รับเป็นทีมที่สองนะครับในประเทศไทยต่อจากไทยนาฏนะครับ
ในทีสองที่รับไปก่อนหน้านี้เงินรางวัลสิบล้านนะครับสำหรับแชมป์ลีก
แบบอัตโนมัติในรอบแบ่งกลุ่มบุรีรัมย์กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
บรรยากาศชื่นมื้นครับนักเตะก็วิ่งฉลองชัยกันนะครับ
รวมถึงขอบคุณแฟนบอลที่มาให้กำลังใจจนทีมสามารถทวงแชมป์คืนมาได้
คุณเอเวนชิดชอบครับประธานสโมสรบอกว่าดีใจที่ทีมสามารถทำได้ตามเป้าหมาย
กลับมาเป็นแชมป์อีกครั้งแล้วก็สามารถได้แชมป์ก่อนจะจบซีซั่นด้วย
ส่วนเป้าหมายปีหน้าครับบอกไปแล้วคือสามแชมป์ในประเทศเหมือนเดิมครับ ปีหน้าก็เป็นภารกิจที่จะต้องรักษาแชมป์ไทยลีก
ไว้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็ทำผลงานให้ดีที่สุดสำหรับ เอ เอฟ ซี Champions League ในฤดูกาลหน้า แต่ก็ต้องฝากไปถึงแฟนบอลบุรีรัมย์ทุกคนนะครับ ปีหน้าเนี่ย ผมคงจะพยายามผลักดันเด็กอะคาเดมี่ ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นมาอยู่กับทีมมากขึ้น สำหรับ การต่อสู้ที่ผ่านมา กระทบกระทั่งกันอะไรกันก็เป็นเรื่องธรรมดาของฟุตบอลนะครับ
แล้วก็ปีหน้าเจอกันใหม่สำหรับทุกทีมที่ยังติดใจอยู่และคล่องใจอยู่ครับ
เป็นสีสันในการให้สัมภาษณ์ของคุณเนวินนะครับจริงๆทุกคนก็เป็นพี่เป็นน้องกันในวงการกีฬานะครับ
แต่ว่าเพื่อความสนุกนะครับแล้วก็สีสันก่อนเกมมันต้องเป็นแบบนี้แหละครับ
ส่วนผลงานของคู่แข่งนะครับอีกหนึ่งทีมก็คือเมืองทองนะครับ
คือผลคู่ของบุรีรำเนี่ยเตะก่อนนั้นถ้าเกิดว่าบุรีรัมย์ มีแต้มก็จบแล้วนะครับ
โซ่กวินเนี่ย รับบอลพลาดนะครับจากนั้นในช่วง ครึ่งหลังครับนาทีสี่สิบแปดเมืองทองตีเสมอได้ครับ
เฮเบตตี้เปิดฟรีคิกเข้าไปแล้วก็พงประดษด้านอายมนะครับประตูบน ปัดไม่ดี บอลก็ไป กระดอนโดนทาง ไอศัก ไกรสอน เข้าไปครับ ซ้ายที่สุรีเปิดไปตั้งแต่แรกขึ้น หนของ ทางเรา แล้ว
อุบลก็ยังลุยต่อแล้วขึ้นนำครับนาทีห้าสิบสี่จากเคนตะยามาซากิ
วอลเล่เข้าไปจ่อๆเลยครับ จากนั้นเมืองทองก็มีโอกาสนะครับ
ตีเสมอ สองสอง ได้จุดโทษแต่ว่าเฮเบตี้ยิงลูกนี้ไปติดเซฟของพงษ์รสนาคนายมครับ
จบเกมครับกลายเป็นเมืองทองแพ้ครับ วนเปิดบ้านชนะไป สองหนึ่ง พร้อมกับหยุดสถิติ
ไร้พ่าย สิบสี่ เกมติดต่อกันของเมืองทองลงได้ด้วยครับ ส่วนผลในคู่อื่นบางกอกกลาสนะครับ
แพ้พัทยาไปสองต่อห้าซูเปอร์พาวเวอร์ครับแพ้การท่าเรือไปหนึ่งต่อสามเชียงรายยูไนเต็ด
เอาชนะนครราชสีมาหนึ่งต่อศูนย์ราชบุรีครับชนะราชนาวีสองต่อหนึ่ง
สุพรรณบุรีเสมอกับแบงคอกยูเนเต็ดไปหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็สุโขทัยนะครับ
เอาชนะชนบุรีไปสามหนึ่งสุโขทัยก็รอดจากการตกชั้นอีกหนึ่งคู่นะครับ
ศรีสะเกดแพ้ให้กับไทยฮอนด้าไปสองต่อห้ากอดคอกันตกชั้นนะครับ
ศรีสะเกดตกชั้นในรอบแปดปีขณะที่ไทยฮอนด้าแม้ว่าชนะในเกมนี้ก็ตกชั้นเช่นเดียวกันนะครับ
จะขึ้นมานะครับในชนะแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งเมื่อปีก่อนแล้วก็ตกชั้นไปครับ
ตารางคะแนนครับบุรีรำแปดสิบแต้มนะครับต้องการให้ชนะอีกสองเกมที่เหลือนะครับ
เพื่อได้แปดสิบหกคะแนนจะเป็นแชมป์ที่ได้แต้มเยอะสุดในประติศาสตร์นะครับที่สองเป็นเมืองทอง
หกสิบหกคะแนนเหลือสามเกมนะครับเพราะว่าอีแมทตกค้างกับทางไทยฮอนด้าวันที่สิบห้า
พฤศจิกายนแล้วก็ที่สามเป็นทางแบงคอกนะครับแบงคอกในแต้มเท่านะครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็แข่งมากกว่าหนึ่งเกมแล้วก็ประตูได้เสียเป็นรองเมืองทองอยู่ห้าลูกครับ
ส่วนท้ายตารางทีมตกชั้นนะครับ ก็ดูโซนที่รอดหน่อยสุโขทัยนะครับ
รอดแล้วสามสิบสี่แต้มนะครับอันดับสิบหกไทยฮอนด้ายี่สิบสี่
ศรีสะเกดยี่สิบสามแล้วก็ซูเปอร์พาวเวอร์นะครับ
ห้า คะแนน สาม ทีมนะครับ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ไทยฮอนด้า
ศรีสะเกดซูเปอร์พาวเวอร์ตกชั้นลงไปเล่นในทีสองซีซั่นหน้าครับ